อีกคลิปนึงนะคะเขาก็มีการทำพิธีเลี้ยงผีตระกูลขึ้นมาค่ะ
รูปแบบการทำเป็นอย่างไรไปดูกันเลย
เขาทำอะไรกันนะคุณชิสา
พิธีกรรมนี้เรียกว่าเลี้ยงผีตระกูลของชนเผ่าลีซอค่ะ
ถือว่าเป็นประเพณีของผู้คนที่นับถือผี
ที่บ้านปางขุมตำบลยั้งเมินอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
คุณสังเกตนะผู้ชายที่อยู่ในพิธีเนี่ยเห็นไหม

คืออาการของคนถูกผีเข้า
แล้วเขาก็ร้องเสียงดังขึ้นมาหน้าเครื่องเส้นบูชาผีตระกูลนี้เลยค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าชาวเหนือเนี่ยเขาจะนับถือผีบรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วเขานับถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ
พอล่วงลับไปแล้วก็ต้องทำพิธีเลี้ยงผีตระกูลแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ต้องมามาเลี้ยงคือเอาข้าวของเอาอาหารมาให้ผีตระกูลนิทาน
แล้วแต่ท่านจะทานเหมือนกันบางบางท่านเนี่ยนะก็จะกินหมู
บางท่านก็กินเป็ดกินไก่กินวัวกินควายก็ว่ากันไป

เออจริงแล้วเราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันอย่างนี้นะ

งานคุณเราต้องเลี้ยงผีไหม?
คือผมยังไม่ตายนะน้องใบตอง
ยังไม่ตายเลยจะรีบเลี้ยงไปไหนแล้ว
ก็เผื่อไว้เผื่อจะได้กินได้ใช้
เอาได้ยินแบบนี้ก็สบายใจต่อไปเราถ้าเรา
สมมุติถ้าผมตายไปนะผมก็จะเป็นผีที่ไม่หิว
ใช่ ใช่คุณจะไม่ผอม ไม่โหย

ไม่เป็นไรไหว้พระเถอะ